คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันในกลุ่มไลน์คนชัยภูมิ
คือบอกมีผู้ชายคนนึงไม่รู้เป็นอะไร
แก้ผ้าเป็นชีเปลือยเลยนะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนหนทาง
เป็นคุณผู้ชมทำยังไงคะถ้าเจอเพื่อนร่วมทางแบบนี้ค่ะ

หลานสาวฉันมาเจอแบบนี้จะเกิดอะไรไหมเขาจะวกรถกลับมามาทำอันตรายลูกหลานที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า แล้วดูเส้นทางที่เขาขี่ไปสิมันไม่ใช่ทางใกล้ๆไม่ใช่ขี่แป๊บๆนะอะต่อให้เป็นกลางคืนก็เหอะแต่ไฟทางมันก็ยังส่องสว่างแล้วคนเขาก็ยังใช้รถใช้ถนนอยู่แบบนี้ค่ะ เขาขี่ไปเนี่ยนะรอบเทศบาลเมืองอืม อืม ชัยภูมิเลยอะ แล้วก็ขี่วนผ่านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอีกด้วยอะค่ะทีนี้ พอมีคนเห็นแบบนี้เนี่ยก็จำทะเบียนรถครับ
นะแล้วก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ตามไปเจอค่ะเจอทั้งรถเจอทั้งคนขี่
วจบอกว่าเนี่ยคือนายจ้อนมาจากล่อนจ้อนเขาไม่ได้ชื่อล่อนจ้อนนะคะตำรวจตั้งชื่อเองว่าเป็นนายจ้อน เออ ไม่ล่อนจ้อนแล้ว ก็เป็นชาวบ้านตำบลกุดตุ้มที่อำเภอเมืองชัยภูมินายจ้อนเนี่ยบอกกับตำรวจบอกว่าวันนั้นเนี่ยผมดื่มเหล้าเมาอยู่กับเพื่อนๆพอเมาได้ที่ก็เลยคึกไงยกตอนมานี่ใส่เสื้อผ้านะ อ่า อืม มือไหว้ท่วมหัวเลยนะบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าพระคุณขอให้ถูกหวยสักทีเถอะถ้าถูกนะเดี๋ยวจะมาแก้ผ้าแก้บนเลยนี่พูดแบบนี้เสร็จแล้วพอพูดจบบนจบปั๊บนะกงเล่าต่อแต่ทีนี้อารมณ์ครึ้มไงกลุ่มสุราด้วยกลุ่มเหล้าด้วยก็เลยคิดว่าโอ๊ยไม่ต้องรอให้ถูกหวยหรอกแก้บนก่อนเลยละกันแก้ล่างด้วยเลยมาแก้ผ้าแบบนี้ค่ะเผื่อจะถูกหวยสักงวดนี้ก็เลยเป็นชีเปลือยแล้วก็คว้ามอเตอร์ไซค์ไปขี่ร่อนอย่างที่คุณผู้ชม
ตำรวจจับตัวมาได้ก็ปรับ หนึ่งพัน บาทนะคะแต่ว่าแม่ของนาย

กเนี่ยมาเป็นไนลอนจ้อนมาแก้ผ้าขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนแบบนี้อีก ก็ไม่รู้ว่าจะ ถ้าเขาถูกหวยทำไง